เรื่องรอบขอบสนามนะคะพบกับพิชชี่วรันทรสมกิจรุ่งโรจน์ค่ะ
เริ่มกันที่เกมควันหลงทีมชาติไทยที่แพ้ซาอุดิอาระเบียไปหนึ่งประตูต่อศูนย์เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะคะ
โดยสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยค่ะก็ยื่นประท้วงการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินชาวจีนเมื่อวานนี้นะคะ
รวมถึงยื่นอุทธรณ์กรณีใบเหลืองของสารัชอยู่เย็นจนทำให้ถูกไล่ออกจากสนามด้วยค่ะ
หลังจากที่ทีมชาติไทยนะคะบุกไปแพ้ซาอุดิอาระเบีย ศูนย์ประตูต่อหนึ่งในฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด
คัดเลือกโซนเอเชียรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายนัดแรกกลุ่ม บี เมื่อคืนที่ผ่านมา
ล่าสุดค่ะสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะคะก็ร่างหนังสือ
เพื่อยื่นประท้วงสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือว่า เอ เอฟ ซี เนื่องจากมองว่าฟู่หมิงผู้ตัดสินชาวจีนทำหน้าที่ผิดพลาด
ประเด็นแรกนะคะคือในนาทีที่ ยี่สิบ ค่ะ ซึ่งธีรศิลป์แดงดาถูกยาเซอร์อัลมูไซเลมนายทวารเจ้าถิ่นรวบในเขตโทษ
แต่ฟู่หมิงให้แค่ใบเหลืองและก็ฟรีคิกนอกเขตโทษเท่านั้นค่ะ และประเด็นที่สองนะคะ
ก็คือการอุทธรณ์ให้กับสารัชอยู่เย็นที่ถูกตัดสินว่าไปทำฟาวใส่ฟาฮัดอัลมูวาลัตในเขตโทษจนเสียจุดโทษที่เป็นประตูชัยค่ะ
โดยสมาคมก็ชี้แจงนะคะว่าสหรัฐไม่ได้เข้าบอลอันตรายและอัลมูวาลัตก็ไม่สามารถเล่นบอลต่อได้แล้วด้วย
พร้อมทั้งอุทธรณ์ใบเหลืองที่สองของสหรัฐที่ทำให้โดนไล่ออกหลังจากจบเกมค่ะ
ซึ่งก็จะส่งผลให้เจ้าตันหมดสิทธิ์ลงเล่นในเกมต่อไปที่จะพบกับญี่ปุ่นด้วยค่ะ
ขณะที่กระแสในโลกโซเชียลก็มีแฟนบอลชาวต่างชาติหลายคนแสดงความเห็นใจแฟนบอลชาวไทยนะคะ
พร้อมกันยังเข้าไปแสดงความคิดเห็นในแฟนเพจของสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือว่า เอ เอฟ ซี กันอย่างถล่มทลายค่ะ
ซึ่งบางคอมเมนต์ค่ะก็ตำหนิฟู่หมิงผู้ตัดสินชาวจีนที่บกพร่องในการทำหน้าที่
พร้อมกับประชดด้วยนะคะว่าเป็น แมน ออฟ เดอะ แมตช์
และบางคอมเมนต์ก็ใส่อารมณ์ค่ะว่า เอ เอฟ ซี สมควรได้รับการชำระล้างความสกปรกในองค์กรที่มีการรับเงินหรือว่าผลประโยชน์ในการบริหารผู้ตัดสินเพื่อให้วงการฟุตบอลของเอเชียพัฒนาขึ้นค่ะ
ขณะที่เมพิชนาสาขากรดาราสาวหวานใจของชนาธิปสรงกระสินธ์นักเตะทีมชาติไทยนะคะก็โพสต์อินสตาแกรมพร้อมกับแท็กถึงเมสซี่เจค่ะ

ไม่เป็นไรทำดีที่สุดแล้วกลับบ้านเรารักรออยู่
แล้วก็ติดแฮชแท็กให้กำลังใจทีมชาติไทยที่สู้ได้อย่างสมศักดิ์ศรีค่ะ
ส่วนซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองกุญซือทีมชาติไทย
ก็ปลุกเราให้นักเตะกลับมาต่อสู้ในเกมต่อไปที่จะพบกับญี่ปุ่น

ก็ขอบคุณทุกเสียงเชียร์นะ
เพราะว่าเด็กสู้ถึงที่สุดแล้วนะครับ

ก็แสดงความยินดีกับซาอุด้วยแล้วกันนะฮะ

เด็กสมาธิแตกก็เสียจุดโทษจริงๆเราน่าจะได้จุดโทษด้วยซ้ำไป นะครับแต่ไม่เป็นไร ถูกต้อง
นะครับก็ฟุตบอลนะ มีแพ้มีชนะนะครับก็พวกเราจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับ